ก็หลังจากที่ทำแผนเสร็จตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำต่อนะครับ
ที่สพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราเกาะติดคดีนี้อยู่นะครับ
เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าเพิ่มเติมจากคุณวัชรีดวงใส
รายงานสดมาจากจังหวัดสมุทรสาครครับ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุกระทำชำราวเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีนะคะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะที่สพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
หลังช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ตำรวจนำตัวนายชัยยุทธคงเจริญอายุ สี่สิบ ปี หรือนายเอ็มค่ะ ที่ก่อเหตุกระทำชำเราเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นออทิติกลูกเลี้ยงมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบนแล้วนะคะ
หลังก่อนหน้านี้ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะเพราะหลังจากที่ถูกจับได้ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ก็ถูกนำตัวมาที่สพกระทุ่มแบนเลยและได้สอบปากคำไปเพียงเบื้องต้นเท่านั้น
แล้วนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทันทีทั้งที่ยังไม่ได้มีการสอบปากคำรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทสมชาติเต็มเปี่ยมรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนนะคะ
หลังเจ้าหน้าที่พบยาบ้าสิบเมตรระหว่างเข้าจับกลุ่ม
ซึ่งนับว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าซึ่งต้องนำตัวไปดำเนินคดีก่อน
เมื่อเข้าสู่กระบวนการฝากค้างทางตำรวจจะไปอายัดตัวมาดำเนินคดีที่สภ.กระทุ่มแบนในคดีข่มขืนกระทำชำเราต่อไปค่ะ หลังหลังจากทำแผน ประกอบคำรับสารภาพ
ยาเสพติดมียาเสพติดประเภท

ต้องมารับตัวมาดำเนินคดีที่นี่